ไฟไหม้บ้านหลังหนึ่งขณะที่มีเด็กอยู่กันแค่สี่คน
เพราะว่าพ่อกับแม่ออกไปทำงานนอกบ้านนะครับ
ปรากฏว่าช่วงไฟไหม้ตัวน้องคนเล็กรู้สึกก่อน
คือรู้สึกว่าร้อนพอตื่นขึ้นมานะคุณ
ปรากฏว่าไฟมันกำลังโหมลุกไหม้
ก็เลยรีบไปปลุกพี่ที่นอนกันอยู่คนละห้องในบ้าน
ให้วิ่งหนีออกมาจากบ้านจนรอดปลอดภัยทั้งสี่ชีวิตเลย
โอ้โหแล้วก็ตัวเล็กที่ว่านี่คือห้าขวบเท่านั้นเองเป็นฮีโร่เลยนะ
แม่พอมาถึงบ้านเห็นไฟไหม้ห่วงลูกน้อย
แต่ว่าลูกน้อยออกมาจากบ้านได้โอ้โหแม่แบบ
ดีใจนะที่เห็นลูกน้อยยังมีชีวิตอยู่นะฮะ
เหตุระทึกนี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งภายในซอยท่าเรือหมู่๒
ตำบลท่าข้ามอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะครับ
ก็เป็นบ้านชั้นเดียวไฟก็กำลังลุกโชนอยู่บริเวณตัวบ้านแล้วครับ
ในขณะเกิดเหตุไฟไหม้เด็กอายุห้าขวบคือน้องคนเล็กสุด
ขวบ สิบสาม ปีและ สิบหก ปีอาศัยอยู่ในบ้านที่เกิดเหตุ

โดยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเร่งระดมรถดับเพลิงสองคัน
มาฉีดน้ำเพื่อจะดับเพลิงที่กำลังโหมไหม้อย่างหนักนะครับ
ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงถึงจะควบคุมเพลิงให้สงบได้นะฮะ
จากการสอบถามหนูน้อยวัยห้าขวบเล่าให้ฟัง
บอกว่าขณะที่นอนหลับอยู่กลางห้องนะครับอยู่ตรงโถงในบ้านเนี่ยนะฮะ
รู้สึกว่าร้อนเอ๊ะทำไมมันร้อนอย่างนี้ก็เลยตื่นขึ้นมา
พอตื่นมานะฮะเห็นเปลวไฟมันตกลงมาจากบนเพดาน
ตกลงมาที่หมอนจนลุกติดไฟเลยนะครับ
ตัวเธอเองก็ตกใจรีบวิ่งไปบอกพี่ที่นอนอยู่ในห้องนอนเนี่ยนะฮะ
แล้วพากันวิ่งหนีตายออกมาจากบ้านจนกระทั่งปลอดภัยนะครับ
ด้านของผู้เป็นแม่นะก็บอกว่าตอนเกิดเหตุเธอไม่ได้อยู่บ้าน
เนื่องจากตอนเช้าสามีไปออกทะเลคือเป็นชาวประมงนะ
ส่วนเธอเองก็ขับรถพาแม่ไปขายของที่ตลาดนะครับ
ซึ่งก่อนจะออกจากบ้าน รู้แล้วล่ะว่าเด็กต้องอยู่กันแค่สี่คนในบ้าน
แม่ก็จะพยายามตรวจตราเครื่องใช้ไฟฟ้าต่าง
ตรวจระบบไฟฟ้าอะไรปลั๊กอะไรไม่ใช้ไม่จำเป็น
ก็ถอดหมดเตาร่งเตารีดนะครับ
ทีนี้พอไปถึงตลาดญาติก็โทรศัพท์มาบอกเลย
ว่าไฟไหม้บ้านเธอตกใจมากครับ
เป็นห่วงลูกทั้งสี่ที่นอนอยู่ภายในบ้านกันโดยลำพังนะ

เมื่อมาถึงเห็นบ้านถูกไฟไหม้ช็อกหมดแรงเป็นลมไปเลยฮะ
เพื่อนบ้านช่วยกันประถมพยาบาลได้สติขึ้นมา
รู้ว่าลูกปลอดภัยโอ้โหโล่งใจเลยนะครับ

ตอนเกิดเหตุตอนที่จะออกจากบ้านมาดูว่าบ้านนี้ไฟไหม้
คือเพื่อนบ้านได้ยินเสียงดังเหมือนเสียงปืนหรือระเบิดอะไรสักอย่างเนี่ย
ก็ตกใจก็ออกมาดูปรากฏว่าเห็นไฟกำลังลุกไหม้ตระก้าพลาสติก ที่ตั้งอยู่ข้างบ้าน
ขณะเดียวกันก็เห็นเด็กทั้งสี่คนวิ่งหนีตายออกมา
ก็เลยเรียกเพื่อนบ้านคนอื่นพร้อมทั้งช่วยกันนำถังดับเพลิงประจำหมู่บ้าน
มาช่วยกันไปดับเพลิงมีแปดถังแต่ว่าเอาไม่อยู่ดับเพลิงไม่ได้
ก็เลยโทรเรียกรถดับเพลิงมาที่เกิดเหตุนะครับ
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบก็คาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
แล้วก็จุดเริ่มต้นของไฟที่มันไหม้คือสายไฟที่อยู่บนเพดาน
น้องคนเล็กเด็กตัวเล็กก็เลยเห็นว่าเหมือนไฟมันหยดลงมา
ตกมาที่หมอนของเธอแล้วไฟมันลุกลามนะฮะ
เท่ากับไฟมันเกิดจากสายไฟบนเพดานเนี่ยนะครับ